คือจนถึงตอนนี้วินาทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังเชื่อว่าเสียแป้งยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์
แต่ว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องมีการสับเปลี่ยนกำลังกัน
ในการขึ้นไปลาดตระเวนเพื่อค้นหาตัวเสียแป้งแต่มันมีประเด็นอยู่นิดนึง
คือเชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามข่าวนี้ในโลกโซเชียลกันเยอะหลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็น
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยอยากจะชี้แจง ครับ เช่นไปแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่า
ตำหนิไปหัวเราะเยาะเจ้าหน้าที่ที่บอกว่าถูกทากกัด
ที่บอกว่าถูกแตนต่อยต่อต่อยอะไรแบบเนี้ยมันมีไปเหมือนบรรทอนกำลังใจเจ้าหน้าที่อะพี่อุ๋ย
หาว่าเขาแบบขึ้นไปแล้วก็ถูกต่อต่อยแตนต่อยท่ากัดอะไรอย่างนี้ อะไรแบบนี้
บางคนบอกโอ๊ยเราโดนท่ากัดตั้งหลายตัวไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
หรือบางมุมมันมีคนบางส่วนนะคุณผู้ชมส่งข้อความไปในโลกโซเชียลให้กำลังใจเสียแป้ง
มีแบบนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยอยากจะชี้แจงประเด็นเหล่านี้ เหรอ
แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าก็ไม่ได้เสียกำลังใจในการทำงานนะ
เช้าวันนี้นะคะบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
ตำรวจระเวนชายแดนชุดซิงก้าสับเปลี่ยนกำลังค่ะ
บริเวณเทือกเขาบรรทัศน์นะคะคุณธนกรทองคำนักข่าวของเรา
ได้คุยกับหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ลงมาจากเขาบรรทัศน์นะคะ
เจ้าหน้าที่ท่านนี้เนี่ยก็บอกว่าบนเทือกเขาบรรทัศน์ยังคงเป็นป่าธรรมชาติที่สมบูรณ์มากอะค่ะ
ซึ่งการค้นหาเสียแป้งไม่ได้มีความยากอะไร
เจ้าหน้าที่เองได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีก็รู้ว่าจุดไหนควรเข้าไป
ลาดตระเวนใช้แผนที่ควบคู่ไปด้วยเพราะฉะนั้นจะรู้เลยว่า
มียอดเขาสูงตรงไหน สูงเท่าไหร่ น้ำลึกเท่าไหร่
มีสัตว์อยู่จุดไหนบ้างเจ้าหน้าที่เขารู้นะคะไม่ใช่ไม่รู้
ทีนี้อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมค่ะมันมีคนไปคอมเมนต์ในโลกโซเชียล
ว่าเจ้าหน้าที่แพ้ท่าคนบางคนก็เห็นใจก็มีเยอะนะคะ
แต่คนไปกดหัวเราะย้อก็มีไปบรรทอนกำลังใจก็มี
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าคือเจ้าหน้าที่ไม่ได้กลัวทากนะ
ไม่ได้ถูกทากกัดจนโอ้โหได้รับอันตรายอะไรขนาดนั้น
แต่มันก็เป็นการนำเสนอข่าวในเชิงที่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องเผชิญกับอะไรบ้าง
แล้วที่มีการนำเสนอข่าวว่าเจ้าหน้าที่ถูกแตนป่าต่อยจนหมดสติ
เจ้าหน้าที่ก็อยากจะให้ข้อมูลว่าให้ลองนึกดูนะ
การที่ถูกต่อพึ่งแตนต่อยอาการจะหนักหรือไม่เนี่ย
มันขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละคน
บางคนแพ้ไงคะพี่อุ๋ยอ่าใครแพ้เนี่ยโอ้โห
มันอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้จริง บางคนไม่แพ้ก็ไม่เป็นไร
ที่อย่างนี้มันก็เลยเปรียบเทียบไม่ได้ไง
ไปตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่เลย
คือเจ้าหน้าที่หลายคนถูกต่อต่อยแต่ก็ยังเดินลาดตระเวนต่อนะคะ
ไม่ได้ถูกต่อยปุ๊บโอ้ต้องแบบต้องพักต้องอะไร
เขาเขายังลาดตะเวนต่อจนแบบจนสุดแรงจนร่างกายไม่ไหวอะ
เพื่อนร่วมทีมถึงนำตัวไปรักษา
สำหรับใครที่มาต่อว่าเจ้าหน้าที่ก็แหมอยากจะให้ระมัดระวังหน่อย
เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง
แต่ณเวลานี้ก็ไม่ได้หมดกำลังใจในการทำงานนะคะ
และอีกมุมหนึ่งอย่างที่มิ้วบอกไปมันมีเหรอคะ
คนไปเชียร์เสียแป้ง คนไปให้กำลังใจเสียแป้ง
ให้กำลังใจเลย เจ้าหน้าที่บอกว่าคุณกำลังเข้าข้างโจรนะ
ถ้าคุณมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเสียแป้งเข้าข้างคนทำผิดนะ
ทีนี้ค่ะเรื่องที่เสียแป้งเคยไปทำบุญกับใครช่วยเหลือใครมาต้องแยกแยะ
เพราะบางทีนักข่าวไปสัมภาษณ์คนที่เคยใกล้ชิดเสียแป้งใช่ไหมพี่อุ๋ยบอกเสียแป้งเป็นคนดี
ชอบทำบุญช่วยเหลือคนเจ้าหน้าที่บอกว่ามันต้องแยกกัน
เพราะกรณีนี้เสียแป้งเขาทำผิดกฎหมายสารตัดสินลงโทษแล้วเขาคือนักโทษ
ก็ต้องแยกแยะให้ออกค่ะ คนที่ผ่านการฝึกมาเขาจะมีความอดทนสูง ถ้าไม่ถึงสุดจริงๆเขาก็ ไม่แสดงหรอกครับ ไม่เหมือนที่ชาวบ้านเขาคอมเมนต์กัน มันเกินไป ครับ
รู้กับตาพูดไปเรื่อยพิมพ์ไปเรื่อย ครับ ไอ้เจ้าหน้าที่ไม่ต้องมากลัวหรอกครับว่าเขาจะหมดกำลังใจเขายังทำงานต่อได้ ในเมื่อเขามีอุดมการณ์ตรงนี้แล้วเขาก็ทำได้
ก็คนที่เข้าข้างโจรคนที่เข้าข้างคนทำผิด ก็ก็ไม่ต้องบอกครับว่าเขายังไง ใช่ไหมครับอ่า
เหมือนผมเป็นโจรมีคนมาเข้าข้างผมผมเป็นคนไม่ดี
อย่างนี้คนที่เข้าข้างผมถือว่าเขาเป็นคนดีไหมล่ะครับ
สำหรับการขึ้นลาดตระเวนไล่ล่าเสียแป้งนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีอุปกรณ์ยังชีพติดตัวก็คืออาหารที่เป็นโปรตีนสำเร็จรูป
ยากันยุงชนิดน้ำมันกันทากได้ด้วย
ส่วนยุทธโปรกรณ์ประจำกายก็คือปืนและเครื่องกระสุนรวมถึงมีดด้วยนะคะ
ทีนี้พอสับเปลี่ยนกำลังกันแล้วเนี่ยค่ะก็ต้องนำอุปกรณ์ต่างมาตากให้แห้ง
พร้อมสำหรับการสับเปลี่ยนกำลังพล
เทือกเขาบรรทัศน์เพื่อไล่ล่าเสียแป้งต่อนะคะ